แล้วนอกจากนี้เห็นไหมที่วางเรียงรายอยู่นี่น้องใบตอง

โอ้โหคุณผู้ชมครับเป็นของขึ้นชื่อของทางภาคเหนือ
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพูดเต็มเกี่ยวกับเรื่องของสองจังหวัด
ที่จังหวัดน่านแล้วก็จังหวัดแพร่
เจ้า นี่คุณผู้ชมส่งไลน์มาด้วยเยอะมากเลยนะคะ
คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยนะเราต้องการที่จะปลุกกระแสการท่องเที่ยวขึ้นมา
สำหรับการท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้งนั่นเองนะคะ
จริงแล้วในประเทศไทยของเรามีของดีเยอะมากเลย
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้
แต่วันนี้นะคะเราจะพามาดูวิถีของเจ้าเหนือกันหน่อยเจ้า

เหมือนอยู่แถวตามหน้าร้านอาหารญี่ปุ่น

แต่ว่านี่เขาเป็นแบบเหนือแบบล้านนาประยุกต์
ประยุกต์เป็นแบบผ้าหม้อห้อมใช่ไหม?

ของที่เรานำมาเสนอคุณผู้ชมในวันนี้กันบ้างนะคะ
เราจะไม่รู้ลึกรู้จริงเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเชิญผู้ที่มีความรู้
ที่จะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะคะ เรียนเชิญพี่โอเอิบลาบศรีพิรมผู้อำนวยการการท่องเที่ยว
แห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่อูค่ะ สวัสดีครับพี่อูครับ
ค่ะ สวัสดีอีกทั้งสองท่านเลยนะครับเชิญทางนี้เลยครับ
เชิญพี่อู๋มาของแถมมาด้วยเหรอคะพี่อู๋ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เรามาพร้อมกันเป็นกลุ่ม
สองท่านนี่แนะนำหน่อยนะฮะว่าเอ๊ะยังไงใส่ชุดอะไรมาพี่อู๋ครับ
คุณมุกกับจันขุนนะคะเป็นตัวแทนของกลุ่มสังคมออนไลน์ ที่รักการนุ่งซิ่นแล้ว ก็นุ่งผ้าไทยนะคะ ค่ะอ๋อ ค่ะ ครับอ๋อ
แล้วก็สืบสานการอ่าอนุรักษ์ของการนุ่งผ้าไทยเอาไว้เป็นการนุ่งซิ่นค่ะ
ชื่อเพจบ้านสิ้นปันกันสวยนะคะ ใช่ ค่ะ ใช่ บ้านสิ้น ปันกัน สวย
สวยมาก ทั้งสองท่านก็จะ นุ่งซิ่นกันเป็นประจำแล้วก็ทั้งกลุ่มเนี่ยเป็นกลุ่มที่จะไปไหนมาไหนก็จะนุ่งซิ่นเป็น
เป็น ใช่ค่ะ เป็นอนุรักษ์ผ้า เป็นชีวิตประจำวันเลย
การแต่งแบบไหนอะคะพี่อู๋
ก็เป็นการแต่งแบบประยุกต์แฟชั่นขึ้นมานะคะว่า
ใช่ว่า เสื้อแบบแบบที่ เราใส่ทุกวันนี้กับผ้า ซิ่นก็ ใส่ได้ อื ม ก็ คือ
เราสามารถแต่งตัวแบบนี้ในชีวิตประจำวันได้ทุกวันเลย
ก็คือประยุกต์กับความแบบเป็นสมัยก่อนกับสมัยใหม่เข้าด้วยกัน
ก็คือเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็สามารถไปเที่ยวกันได้

มันต้องลงทุนบางอย่างเนี่ยไม่ได้เราขอฟรีไม่ได้ใช่ไหมคะ

เปิมแปลว่าอะไรครับ สวยเหมาะสมอย่างเงี้ยค่ะ

เบิ้งกันนะเจ้า ขอบคุณเจ้า

ศักดิ์ มากๆนะคะใส่ชุดสวยๆผ้าไทยสวยๆมาให้เราดูกันนะคะ ขอบคุณ มากเลยนะครับ
นอกเหนือจากชุดผ้าไทยสวยแบบนี้แล้ว

ผ้าก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ เอาเป็นผ้าก่อนแล้วกันฮะ
ก็จะเป็นผ้าของเมืองแพร่เมืองน่านอันนี้เป็นสิ้นนะคะ
จากอ่าพิพิธภัณฑ์โกมลผ้าโบราณนะคะ
ซึ่งเขาเก็บสะสมผ้าสิ้นของเก่าของโบราณของเมืองแพร่ค่ะ
แล้วก็มีประยุกต์ที่จะทอขึ้นมาใหม่
เพื่อที่จะให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้สามารถใส่ซิ่นสวยๆแบบนี้ได้
คนรุ่นใหม่นะส่วนที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้
เห็นบอกว่าโอ้โหระดับแบบบรมครูทำมาเลยนะ
อันนี้เป็นของน่านนะอันนี้เขาเรียกว่าสิ้นคำเคิบโบราณต่อ

ใช่ค่ะเป็นซิ่นที่ใส่แล้วคุ้มครองคนใส่ด้วยนะคะ ด้วย อ๋อเหรอ คะคุ้มครอง

มีลายอุ้งตีนหมี ลายเขาวัวชนกัน แล้วก็ลายเกล็ดพญา นาค อ๋อ โอ้โ ฮ
ซึ่งเหมือนกับเป็นยันที่แบบใส่แล้วก็คุ้มครองตัวเอง

ใช่แล้ว อันนี้ก็เป็นผ้าน้ำไหลไทยลื้อ ค่ะ
นะคะนี่จากร้านฝ้ายเงินก็เป็นร้านที่ได้นำแกะผ้าลายโบราณออกมา
แล้วก็ทอขึ้นมาใหม่อีกเหมือนกันนะ คะ โอ้โ ฮ
อันนี้ของน่าน แต่ดูค่อนข้างที่จะร่วมสมัยนะคะพี่อู๋
คือเราคิดว่าการใส่ผ้าไทยแบบในสมัยโบราณเนี่ยมันก็จะดูเป็นการนุ่งสิ้นเฉยอะไร
ดูที่แบบไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่สำหรับวัยรุ่นยุคใหม่นะ
แต่ว่าชุดที่เอามาโชว์หรือว่ารวมไปถึงชุดที่ดิฉันใส่อยู่อย่างนี้
คือมันใส่แล้วมันไม่ได้ดูแบบเชยนะ

ยมนิยมใส่ กันใส่ กับ่ เสื้อยืดก็ได้นะคะ ใส่กับเสื้อผ้าฝ้ายนะคะบางบางคนใส่กับ สูทก็ได้ที่ เป็นสูทสั้นนิด นึงนะใช อืม ค่ะอืม ใช่สวยมาก อืม เอา
แล้วนอกจากนี้คุณผู้ชมครับถ้าอยากจะให้ดูทันสมัยกว่านี้ไปอีก
อีกแบบนึงนี่ก็เป็นรูปแบบที่พัฒนาขึ้นมาถูกไหมครับ

อันนี้จะเป็นหม้อห้อมของเมืองแพร่นะคะ แต่ เขาจะเขียนมือ เป็นลาย อันนี้จา กร้านอา ของอาจารย์ช้างใบสีใช่ค่ะ อื ม เขียนมือเลยเหรอคะโอ้ อ๋อ ใช้มือเลยเหรอ ครับเนี่ย
ก็คือใช้ใช้แบบพู่กันวาดลงไปเนี่ยนะคะ แต่อันนี้เป็นสี indigo เหมือนกันเขาเรียกสี indigo ค่ะ สี indigo อ๋อนี่
ใช่ก็คือ สีสีห้อมนั่นเองสีน้ำเงิน นะคะเหมือนเป็นการย้อม อืมครับ
เขาบอกว่าตัวเวลาย้อมเนี่ยเขามีชีวิตด้วยนะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องเป็นห้องที่มีมีออกซิเจนนะคะ ใช่อ๋อ มีออกซิเจนคือ ดูแล้วมีชีวิต ไม่ธรรมดา
คือห้อม เขาเรียกห้อมเปิดนะคะ ห้อมเปียกเนี่ยพอ มาย้อมเนี่ยย้อมเย็น แล้วห้อมเขาก็จะจับไปที่สีผ้า ค่ะ อืม ครับ อ๋อ โอ้โ
สวยมาก มีพิถีพิถันในการทำแล้วไม่ได้ทำง่ายๆนะ ฝีไม้ลายมือนี่สุดยอดเลย ก็ออกแบบ
สามารถเป็นผ้าพันคอได้ ใช่ ก็จะเป็นแบบวัยรุ่นทันสมัยหน่อยมีผ้าคลุม อ๋อนี่ไง
ดูดีดูสวยนะ อ้าวนั่นน่ะสิ แต่ไม่ดูดีกว่าเนาะ ก็จะมีกระเป๋า ผ้าคลุมไหล่
อย่างเงี้ยนะคะ เยอะ เลย เป็นแบบ ใช่ค่ะ แล้วก็ดีไซน์ขึ้นมาผสมผสาน โอ้ สวยมากคือกระเป๋าก็เป็นผ้าม่อฮ่อมเหมือนกัน อ๋อ
คือมีความร่วม สมัยคือเราถือไปไหนก็ได้เก๋ไก๋มาก อืม ค่ะ นะคะใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ก็คนนิยมมัดย้อมกัน มากนะคะ
สาวน่าจะชอบนะแล้วที่น่าจะชอบมากไปกว่านั้นผม เห็นว่านี่โอ้โห
เครื่องประดับแล้วก็กระเป๋าที่เป็นรายแบบทำจากเงินใช่ค่ะนี่เป็นแกะด้วยมือเลยนะครับ
ครูครูสลาดนะคะช่างจรัญเนี่ยของเมืองน่านเมืองน่านเขาจะมีน่านกับแพร่มีฝีมือเรื่องของเงินนะคะ
เพราะฉะนั้นก็มีกำไลสร้อยต่างหูเข็มขัดอันนี้มาจากแพร่น่านหมดเลย
นะคะอัน นี้อันนี้จาก ใช่ ใช่ ค่ะใครที่ ชอบเรื่องของเครื่อง เงินเนี่ยต้องไปดูกันเลยใช่ ไหมคะ?ครับอืม
แล้วก็มีเครื่องไม้นะคะน่านก็มีเครื่องไม้ นี่
ที่เป็นเรือแข่งนะคะที่เป็นหัวมังกรเนี้ยเขาก็ปรับประยุกต์มาเป็น เครื่องใช้

ก็เป็นเซตที่ตั้งโชว์ได้ด้วย แต่ว่า ใครที่ชอบจะระบายสีลงสีเองก็สามารถที่จะ ระบาย สีลงไป ได้หรือว่า วาด ได้ ที่ใช่ ค่ะใช่ ค่ะ อื ม ครับ อ๋อเป็นงานอ๋อเป็นงานของตัวเอง เลยว่า งั้นเถอะอืมแหม ลงสีลงไปบน ไม้ได้ เลย คือทุกอย่างผ่านการคิดมาอย่างแบบ ลึกล้ำ มากๆ
สมคำที่เป็นคำขวัญจังหวัดของน่านจริงนะครับ
แข่งเรือเรื่องชื่อเมืองงาช้างดำจิตกรรมวัดภูมิน
แล้วก็แดนดินส้มสีทองเรื่องราวพระธาตุแช่แห้งด้วย

เหนือจากเรื่องของเครื่องเงินเครื่องไม้ผ้าสิ้นแล้วอีกหนึ่งอย่าง
ที่ดิฉันรู้สึกปลื้มอกปลื้มใจในวันนี้มาก

อันนี้ขนมเส้นเมืองแป้เจ้า

อ๋ อ นะคะแล้วที่ อำเภอลองเมืองแพร่เนี่ย

เหรอคะคืออันนี้คือขนมจีนน้ำย้อย
ใช่ที่บอกว่าน้ำย้อยนี่คือย้อยมาตอนที่เราบีบขนมเส้นสด

และน้ำก็จะย้อยลงมา แต่ว่าเราจะทานกับน้ำพริก

อ๋ อ อันนี้เป็นน้ำหมูเมืองแพร่ ไม่มีที่ไหนนะ คะ น้ำหมูอ๋ อ

น้ำหมูกับน้ำย้อยเนี่ยมีที่ แพร่เท่านั้น ค่ะ
นะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นยำขนมเส้น

ก็ประยุกต์ขึ้นมา ให้เป็นเมนูใหม่ อา

หมายถึงให้ผมทานสักคำได้ไหมฮะ

น้องใบตองทานเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ

มันก็จะมีความเผ็ดค่ะคุณ
แบบเหมือนมีน้ำพริกใส่ลงไปด้วยใช่ไหมคะ

ผมก็พูดประชด คุณชนะลองทานแล้ว
จะมีแบบพวกผักต่างคือรสชาติจะไม่เหมือนยำขนมจีนที่อื่น

ก็จะมีกลิ่นของเครื่องเทศนิดนึงด้วย
ใช่ในระหว่างที่ผมทานอยู่เนี่ยน้อง

อั่ว ไส้อั่ว แน่ใจนะว่านี่ให้ดิฉันดูเลย ให้ดูให้พูดคุยก่อน แหม เดี๋ยวค่อย ชิมพร้อมกัน อ๋อ ได้ ค่ะ อันนี้คือของดีของเด็ดเลย นั่นก็คือ

เจ้า ก็ชิมมีหลายรสรสอืม

ทั้งสองเมนูเลย แนะนำนิดนึงแล้วกัน มีไข่ต้มด้วย
เรื่องของไส้อัวนะที่จังหวัดแพร่บอกเลยว่าเรื่องชื่อหลายร้าน
แล้วก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดแพร่เนี่ย
ผมบอกเลยว่าต้องแวะซื้อไส้อัว
เพราะว่าแพร่เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นศูนย์กลางของการคมนาคม
ที่จะขึ้นไปที่ภาคเหนือ คือเป็นเหมือนประตูสู่เมืองล้านนาถูกไหม ฮะ เอา แล้วนอกจากนี้ ที่ น่านเนี่ยก็มีสิ่งสำคัญอยู่เหมือนกันเพราะว่าน่านเนี่ยก็เหมือนกับมี ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ เก่ง มาก ทำการบ้านดีมากพี่อู ค่ะ อืม
ภูมิศาสตร์ที่ลักษณะของต้นกำเนิดของแม่น้ำสำคัญ
คือแม่น้ำน่านถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นให้ช่วยพูดถึงทั้งสองจังหวัดนี้หน่อยว่าเอ๊ะ ใช่ค่ะ

สัมผัสอะไรบ้าง ต้องบอกว่าเที่ยวแพร่กับน่านเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะคะ
มีทั้งแหล่งธรรมชาตินะคะ วิถีชีวิตวัฒนธรรม อืม
อาหารอาหารถิ่นนะ คะที่ต้องห้ามพลาดเลย ค่ะ ค่ะ
มาน่านกับแพร่เนี่ยคนจะสัมผัสถึงความ slow life นะคะความสงบ ค่ะ
เป็นเมืองชนบท นะคะเป็นเมืองเล็กแต่น่ารักครับ
มีทั้งเรื่องของวิถีผู้คนนะคะ คนแพร่คนน่านน่ารักมาก
นะคะแล้วก็มีเรื่องของอาเทศกาลงานประเพณี
ที่สำคัญวันนี้ที่เรามาโชว์ตรงนี้ค่ะพี่อู๋
เราจะเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวงานกันงานจัดวันไหนที่ไหนยังไง

เราจะมีงานนะคะ นุ่งสิ้นกินขนมเส้นนะคะครับ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงาน อ่าถิ่นกำเนิดผ้าจกนะคะมรดกเมืองลอง ค่ะ
ซึ่งจัดที่งานที่บ้านบ้านศิลปินนะคะ บ้านแม่ประนอมถาแปง
ก็มีวันที่ สอง และ สาม กุมภาพันธ์นะคะ ค่ะ
เราจะมีกิจกรรมร่วมสนุกมากมายนะคะ
มีเรื่องของ อาหารถิ่นต้องห้ามพลาด
หรือว่าท่านที่พักที่๔๙๙บาทจะมีขนมเส้น
บัตรทานขนมเส้นให้ด้วยเลยในงาน ครับค่ะ

ก็มีทั้งของโอท็อปอาหารถิ่นนะคะ แล้วก็ได้บรรยากาศ
เสวนาผ้าสิ้นมีแฟชั่นโชว์ผ้าสิ้น

และที่สำคัญเลยก็คือสามารถไปเที่ยวชมกันได้นะ
สำหรับงานมหากรรมเทศกาลเที่ยวเมืองไทย
ที่จะจัดขึ้นที่สวนลุมวันเสาร์อาทิตย์นี้

ทางททจังหวัดแพร่และน่าน
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้นำเอาสินค้าต่าง

บอกเลยว่ามีสินค้ามีของต่างของพื้นเมือง
ของทางล้านนารวบรวมเอาไว้เยอะมากจริงค่ะ

ของกินของใช้ข้าวของเยอะมากเลยนะคะ

เทศกาลเที่ยวเมืองไทยสวนลุมกันนะคะคุณผู้ชม

ไปเที่ยวกันที่สวนลุมก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็หลังจากนั้นได้รับข้อมูลแล้ว
เดี๋ยววางแผนกันว่าจะไปเที่ยวที่น่านที่แพร่อย่างไร
ถูกต้องแล้วก็มีงานที่จังหวัดแพร่

ค่ะ ใช่ก็จะมีทั้ง นุ่งซิ่นกินขนมเส้นที่เมืองแพร่ อ่า ค่ะ
นุ่งสิ้นจิบชา ที่เมืองน่าน นะคะโอ้ดีมากครับผม

ถูกต้องค่ะก็รอติดตามรายละเอียดกันได้นะคะ
แต่ว่าที่สำคัญเลยวันนี้คุณผู้ชมค่ะ
เรามีอะไรดีมาฝากด้วยใช่ไหมคะ
เห็นพี่อู๋บอกว่าพี่อู๋มาทั้งทีแล้ว

เพราะว่าขนของให้คุณผู้ชมไปเลย
นี่ไงมีของรางวัลมาให้กับคุณผู้ชม
รางวัลสำหรับผู้โชคดีห้าท่านด้วยนะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แค่บอกมาแล้วกันนะครับ
ว่าเหตุผลว่าทำไมคุณผู้ชมถึง
อยากที่จะไปเที่ยวที่แพร่ที่จังหวัดน่าน

พูดคุยกับเราหน่อยแล้วก็ตอบคำถามง่ายแค่นี้เอง
ให้เหตุผลมาว่าอยากทำไมถึงอยากที่จะไป

เหตุผลไหนโดนใจได้เป็นผู้โชคดีอย่างแน่นอน
สำหรับผู้โชคดีวันนี้แจกกันไปห้าคนห้ารางวัล
แต่จะเป็นอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวตามลุ้นกันนะครับ

ชาวล้านนาเยอะๆมากๆเลยจริงๆนะคะ ค่ะ ครับ เอาล่ะส่วนช่วงนี้พักกันสักครู่ ช่วงหน้าโอ้โหตลอดกินรออยู่แล้วของกินรออยู่เพียบเลยครับคุณผู้ชมครับพักกันครู่เดียวครับ